ผู้เป็นพ่อก็ ทนไม่ไหว
บันดาลโทษะยิงลูกตัวเองนะครับ
ซึ่งพ่อบอกว่าโอ้โหลูกทำตัวเป็นลูกเทวดา

ชอบเมาทำลายข้าวของทะเลาะกับพ่อแม่
พ่อเข้าไปตักเตือนหลังจากที่ลูกกินเหล้าซะเมาเลย

ทีนี้ทนไม่ไหวครับใช้ปืนยิงไปหนึ่งนัด

แต่ท้ายที่สุดตัวลูกชายที่โดนยิงก็เสียชีวิตในที่สุดครับ

ตำรวจสพเมืองตรังได้รับแจ้งเหตุยิงกัน

หน้าบ้านเล็กที่ หกสิบห้าทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลควนปริง

เจ้าหน้าที่ก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านมุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก
ที่บ้านเล็กที่ เก้าสิบสอง หมู่ ห้า ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไป สิบห้า เมตร

บริเวณโต๊ะไม้หน้าบ้านพบเศษขวดเบียร์แตก
กระจายเกลื่อนไปทั่วเลยแล้วก็พบรอยคราบเลือดหยดเป็นทางยาว
รวมถึงยังพบกับนายพยมดำศรีอายุหกสิบสามปี
ยืนรอมอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุด
แปด แล้วก็เครื่องกระสุนอยู่ในรังเพลิงอีก สี่ นัดนะครับ
ส่วนผู้ที่รับบาดเจ็บแล้วก็วิ่งหนีตายไป
ก็คือนายสมคิตดำศรีอายุสามสิบเก้าปี
วิ่งหนีตายไปได้สิบห้าเมตรปรากฏไปล้มอยู่ตรงนั้นนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลตรัง
แต่สุดท้ายตัวนายสมคิตทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เสียชีวิตระหว่างทางนะครับ
ลุงพยมซึ่งเป็นผู้เป็นพ่อแล้วก็เป็นผู้ต้องหาด้วยนะ
ให้การรับสาภาพนะครับว่าเป็นผู้ยิงลูกชายที่หน้าอกไปหนึ่งนัดจริง
สาเหตุจากที่ลูกชายตั้งวงดื่มเบียร์กับลูกเขยมาตั้งแต่เช้าเลย

ผู้เป็นพ่อกลับมาจากการไปช่วยงานศพของเพื่อนบ้าน
กลับมาเห็นที่บ้านก็ยังเห็นทั้งคู่
คือลูกชายแล้วก็ลูกเขยยังนั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันอยู่เลย
ดื่มกันไปมาพ่อก็เห็นพ่อก็ทำใจวิ่งเข้าบ้านดีกว่า
ปรากฏว่าลูกชายและลูกเขยก็ยังดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันจนถึงช่วงเย็น
พอเย็นแล้วครับเล่าเข้าปากทั้งคู่เมา
ปรากฏว่าทั้งคู่ทะเลาะกันด่าทอกันด้วยถ้อยคำรุนแรง
ตัวผู้เป็นพ่อนะทั้งในฐานะพ่อทั้งในฐานะพ่อตา
ก็เลยวิ่งเข้ามาห้ามปรามแต่ทั้งคู่ไม่หยุดนะครับ
กลับหยิบขวดเบียร์ฟาดกันไปมา
ตัวพ่อและในฐานะพ่อตาถูกทำร้ายบาดเจ็บที่ท่อนแขนขวา
ก่อนที่ญาติญาติจะมาแยกทั้งคู่ออกจากกัน
ส่วนลุงพยมเองผู้ก่อเหตุนะฮะก็เดินเข้าไปหยิบปืนในบ้าน
ลูกชายนะเดินมาหาเรื่องพ่อแล้วก็พูดจาท้าทายให้พ่อยิง
ยิงสิตัวพ่อก็เลยบันดาลโทษะครับ
ยิงใส่ลูกชายไปหนึ่งนัดครับจนเสียชีวิตในที่สุด
หลังเกิดเหตุผู้เป็นพ่อยอมรับรู้สึกเสียใจมาก
เหนื่อยและสุดจะทนกับลูกที่ตัวเองตั้งฉายาลูกไว้ว่าเป็นลูกเทวดา
เพราะลูกไม่ทำการทำงานเมาแออย่างเดียวเลย
พอเมาก็ทำลายข้าวของทะเลาะกับพ่อแม่
ทีนี้พ่อก็ยอมรับก่อเหตุดังกล่าวเพราะบันดาลโทษะจริงนะครับ
แล้วก็พร้อมชดใช้ความผิดตามกฎหมาย
ทางญาติญาติเองบอกว่านายสมคิตผู้เป็นลูกชายแล้วก็เป็นคนตาย
มักจะมาออลวาดใส่ผู้เป็นพ่ออยู่เป็นประจำ
จนทำให้ผู้เป็นพ่อหมดความอดทน
เบื้องต้นนะครับผู้เป็นพ่อถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านสาธารณะ
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตถูกคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ขณะที่ญาติญาติได้นำยาไปให้กับผู้เป็นพ่อกับผู้ต้องหาด้วย
เพราะว่ามีโรคประจำตัวนะครับเป็นเบาหวานเป็นความดันครับ